อะ เดี๋ยวไปต่ออีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
อีกเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยอยู่ที่เชียงใหม่นะเชียงใหม่นี่ก็ถึงขั้นนะฮะ
จ่อยิงกันอย่างเลือดเย็นจริงจริงนะครับคนเจ็บนี่แบบหือ
หนีตายไปโรงพยาบาลเหตุการณ์เกิดขึ้นแถวกลางสี่แยกเลยนะครับที่เชียงใหม่นะครับ
เป็นเพื่อนร่วมงานกันนะครับ นี่ฮะเป็นรถที่ขับตามตามกันมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เราทำลูกศรไว้ให้แล้วนะครับ รถของคนเจ็บกับคนก่อเหตุนะฮะ
ลักษณะจอดกันอยู่แบบเนี้ยตรงสี่แยกนะครับ มีคนหาบของข้ามถนน
มีคนขี่จักรยานยนต์จอดอยู่ข้างหน้า แล้วก็จะเห็นว่านี่ฮะ
คนก่อเหตุเดินลงมาจากรถครับ แล้วก็เดินไปยิงเขา
นี่ฮะ คนเจ็บก็พยายามจะเลื่อนรถเลื่อนรถไปนะครับ เพื่อหนีคนยิง
โอ้โหแล้วยิงแบบไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ถูกต้องครับ
กลางแยกรถจักรยานยนต์คันอื่นอะไรเขาก็อยู่กันเต็มเลยนะ
ไม่สนใจเลยครับ มีแค่แมสหน้ากากอนามัยใส่แค่นั้นเอง
ไม่ได้มีลักษณะว่าโอ้โหจะต้องแบบปิดบังใบหน้าอำพลางตัวอะไรเลยนะครับ
ตามภาพที่เห็นเลยนะฮะเดี๋ยวดูภาพไปเรื่อยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นตีห้านะครับ
ตีห้าของวันนี้ครับตีห้ายี่สิบนาทีนะครับ
แยกตรงนี้คือแยกเมืองสมุทรอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับทุกผู้ชมครับ
ลงมาจากรถของตัวเองที่จอดอยู่ด้านหลังรถของคนเจ็บนี่ ควันออกเลยนะยิงใส่เข้าไปเนี่ย พอรถเขาขับหนีไป ก็เดินย้อนกลับไปนะฮะ ตอนนั้นคนเขาก็เห็นกันนะ เห็นไหมฮะเดินถือปืนย้อนกลับไปที่รถตัวเอง อืม
แล้วก็ไปขึ้นรถตัวเอง แล้วก็ขับออกไป
คือทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่ฮะ นี่คือหลักฐานเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
หลักฐานแบบชัดเจนเลยนะครับ คนที่ถูกยิงเนี่ย
ชื่อว่านายวิพสุทธิ์ สังครัฐอายุสามสิบเก้าปีนี่ฮะ
พื้นเพก็เป็นชาวสงขลานะครับแต่มาอยู่ที่เชียงใหม่นะฮะ
บาดเจ็บนะครับตามภาพเลยนะครับเพราะว่าถูกจ่อยิงเข้าไปเนี่ย
ตอนนั้นอยู่ในรถเนี่ย ปืนจุดสามแปดนะครับกระสุนเข้าบริเวณไหล่ซ้าย
คือดั้นด้นไปถึงโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะฮะ
หลังจากรู้ตัวว่าตัวเองถูกยิงนะครับ เส้นทางที่คนเจ็บไปเนี่ย
นายวิพสุทธิ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาขับรถเก๋งมา
จังหวัดลำพูน จะไปเยี่ยมญาติที่ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ตอนนั้นจอดติดไฟแดงอยู่ รถของคนก่อเหตุเป็นกระบะสีขาว
ขับมาจอดอยู่ข้างหลัง นี่ฮะแล้วคนก่อเหตุเนี่ยก็คือคนนี้นะครับ
นายสมหมายบุญแอร์อายุสี่สิบเก้าปีเป็นคนสงขลาเหมือนกันเลยนะ
เป็นคนที่ลงมาจ่อยิงเขาที่ยิงใส่เนี่ยยิงใส่สองนัด
ทำงานอยู่ที่เดียวกันนะฮะทำงานด้วยกัน
อยู่ร้านอาหารปักใต้ที่ตำบลสันกลางอำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่
นี่ฮะคนก่อเหตุนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืด
วันนี้ตีห้ายี่สิบนาที นายวิพสุทธิ์เนี่ยบอกว่า
พอเขาตั้งสติได้ตอนที่รู้ตัวว่าถูกยิงนะครับ
เขาก็รีบขับรถฝ่าคมกระสุนหนีไปเลยนะครับ แล้วก็ขับไปนู่นเลยฮะ
มุ่งหน้าโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ เพื่อไปขอความช่วยเหลือจากโรงพยาบาล
ท้องที่ของสพเมืองเชียงใหม่นะครับตำรวจกับชุดพิสูจน์หลักฐานนะครับ
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจหาวิถีกระสุนที่รถยนต์ของคนเจ็บนะครับ
แล้วก็สอบปากคำผู้บาดเจ็บ คือทั้งคู่เนี่ยเขาทำงานที่เดียวกัน
นี่รถขับมาถึงโรงพยาบาลค่ะนี่ฮะก็ต้องล้อมกรอบเอาไว้ก่อนนะครับ
แล้วก็ทราบว่าทั้งคู่เนี่ยเขาเคยมีปากเสียงกันมาก่อนเกี่ยวกับเรื่องการทำงานนี่แหละ
ก็เลยหมางใจกันมาก็เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมานี่เองนะฮะ
หมางใจกันก็ท้าทายกันมาเรื่อยแล้วเนี่ยครับก็มาก่อเหตุขับรถไล่ตามเขา
แล้วก็ไปยิงเขาตอนที่รถหยุดอยู่ที่สี่แยก
ล่าสุดตำรวจสามารถไล่ติดตามจับกลุ่มตัวมือยิงได้แล้วนะครับ
นายสมหมายบุญแอร์วัยสี่สิบเก้าปีนะครับไปจับได้ที่บ้านพักที่อำเภอสรรกำแพง
พร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุปืนจุดสามแปด แล้วก็ยังเหลือกระสุนอีกจำนวนหนึ่งด้วยนะฮะ
นี่ครับคนนี้ครับท่านผู้ชมครับ ตำรวจคุมตัวได้แล้วนะครับ
นำตัวมาสอบปากคำที่สพเมืองเชียงใหม่
เจ้าตัวก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรกับสื่อมวลชนที่พยายามที่จะสัมภาษณ์ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ
ตำรวจก็นำตัวเข้าไปสอบปากคำแล้วก็คุมตัวดำเนินคดีทันทีครับ
มีปัญหาอะไรกันครับ ไม่ หาเรื่องไป วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราไปคุยกับเจ้าของร้านอาหารปักใต้นะครับ
เป็นนายจ้างของทั้งคู่คนเจ็บกับคนก่อเหตุนะครับ
เขาก็เปิดเผยกับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับที่ไปตามคดีนี้นะครับ

บอกว่านายสมหมายมือปืนกับนายวิพสุทธิ์คนเจ็บเนี่ยความจริงเขาเป็นเพื่อนสนิทกันนะ
เป็นเพื่อนสนิทเป็นคนสงขลาเหมือนกันนะทำงานที่เดียวกันแต่มีนิสัยต่างกันมาก
นายสมหมายคนเจ็บคนยิงนะฮะนายสมหมายมือยิงนะเขาเป็นคนใจเย็นตั้งใจทำงาน
นายวิภสุทธิ์นี่เขาเป็นคนอารมณ์ร้อนก้าวร้าวหน่อยนะแล้วก็จีบผู้หญิงไปทั่ว ครอบครัวอยู่ที่ภาคใต้เหมือนกันหมดนะ ทีนี้ทางฝั่งของนายวิภสุทธิ์ที่เจ้าของร้านบอกนะครับคนเจ็บเนี่ยทางครอบครัวเขาก็ไม่มีใครเอา
ทางเจ้าของร้านเขาก็เลยรับมาทำงานด้วยที่เชียงใหม่นะครับ ทั้งสองคนก็จะมีปากเสียงทะเลาะผิดใจกันอยู่เป็นประจำระหว่างนายสมหมายกับนายวิภสุทธิ์ จนเมื่อยี่สิบหกธันวาคมนายวิภสุทธิ์ ได้ไลน์มาหาเรื่องนายสมหมาย ในทำนองท้าทายนัดหมายให้เจอกันตัวต่อตัว แล้วก็ถึงขั้น บอกเขาว่าอย่าทำตัวเป็นกระเทยอะไรประมาณอย่างนี้อันนี้เจ้าของร้านบอกกับเรานะครับตาม
เจ้าของร้านนะครับ ซึ่งข้อความนี้เนี่ย นายสมหมายเขาแคปบันทึกเอาไว้ แล้วเอามาให้นายจ้างเจ้าของร้านอาหารที่ทำงานอยู่เนี่ยดู ก็เลยบอกไปว่าเออก็ไม่เป็นไร ก็อย่าไปยุ่งกับมันเลยเนี่ยฮะเขาบอกว่าเนี่ยหลักฐานที่นายสมหมายมือยิงเนี่ยเขาเอามาให้ดูเมื่อ ยี่สิบหก ธันวาคม หลังจากที่มีปัญหากัน นายวิภสุทธิ์คนเจ็บก็ไลน์มาประมา

หาเรื่อง แต่นายสมหมายก็ยังใจเย็นอยู่ นี่ฮะเขาบอก เขามีภาพจากกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุอยู่นะฮะ คือตอนนั้นนายสมหมายเนี่ยถูกถอยรถชนไปแล้วก็ยังใจเย็นๆอยู่ นะยังแบบอะไม่เอาเรื่อง หลังจากนั้นนายวิภสุทธิ์ก็ออกไปตลาดไปซื้อของเข้าร้าน แค่ะ ล้วเขาก็เห็นว่านายสมหมายเนี่ยขับรถตามไป ระหว่างทางเนี่ย ไปเกิดการขับรถ
จนถึงแยกเมืองสมุทร นายสมหมายไม่รู้ยังไงฮะตอนจอดรถอยู่ข้างหลังเนี่ยครับ ลงจากรถถือปืนไปยิงใส่สองนัด ตามกล้องวงจรปิดตรงสี่แยกตรงนี้
ปืนที่ใช้ก่อเหตุนะครับนายจ้างบอกว่าเป็นของนายจ้างนะฮะปกติเก็บไว้ที่ร้าน คาดว่านายสมหมายเนี่ยคงไป
หยิบเอามานะแต่ไปหยิบตอนไหนเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะปกตินายสมหมายเขามีหน้าที่เปิดปิดร้านอยู่แล้ว

ว่าไงนี่ เจอกันที
เจอกันทีกูอยากรู้ว่าใครของจริง

แล้วก็ขับรถหนีไปนะครับเพื่อไปโรงพยาบาล
ตำรวจสอบปากคำแล้วนะครับ แล้วก็ได้ข้อมูลนะครับ
บอกว่าทั้งคู่เนี่ยมีปัญหาส่วนตัวกันมาก่อน ทำให้นายวิภสุทธิ์คนเจ็บเนี่ย
เขาเข้าใจว่าเขาถูกทางร้านให้ออกจากงานเพราะมีต้นเหตุมาจากตัวนายสมหมาย ไปฟ้องนายจ้าง
ก็เลยเกิดการยั่วยุกันท้าทายกันเรื่อยมานะครับจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ตรงสี่แยกตรงนั้น
คนเจ็บตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับแต่ยังต้องอยู่โรงพยาบาลนายสมหมายตอนนี้ก็ถูกตั้งข้อหาสี่ข้อหา
คือพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเรื่องของมีอาวุธปืน และเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่รับอนุญาต
พาอาวุธปืนไปในเมือง แล้วก็ยิงปืนในที่สาธารณะ นี่นะฮะ คือก็ไม่ว่าจะมูลเหตุเกิดจากอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ค่ะ